ไปเรื่องของสุนัขพิษบูกันหน่อยคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ชนบุรีเขาไปเจอพิษบูอยู่ที่บ้านร้าง
น่าสงสารมากถูกหมาเจ้าถิ่นลุมกัด

แล้วไปหลบอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งก็เลยเอามาดูแล
แต่ว่าเขาอยากให้เจ้าของมาเอาคืนไปหน่อย
เอากลับไปเลี้ยงดูหน่อยสงสาร

เป็นข้อความที่กู้ภัยไตรคุณธรรมจังหวัดชนบุรี
ประกาศตามหาเจ้าของสุนัขพันธ์พิษบูเพศเมีย
หลังพบว่าไปหลบอยู่ที่บ้านร้างในซอยสิบเอ็ด
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

บอกว่าใครเป็นเจ้าของให้ติดต่อรับไปเลี้ยงดูหน่อย

นี่ดูหน้าหมานี่เจ้าหมาตัวนี้

แถมคนพูดเออมันก็ฟังรู้เรื่องด้วยคุณผู้ชม
สามารถสั่งให้ลงจากรถก็ได้ ขึ้นรถก็ได้ และยังชอบอยู่ใกล้
ให้ไปช่วยมันหน่อยมันหลงอยู่ในบ้านร้าง

นะฮะคาดว่าเป็นสุนัขที่มีเจ้าของ
เพราะมีปลอกคอด้วยสำหรับพิษบูตัวนี้
อีกทั้งสุนัขตัวดังกล่าวเชื่องมากนะฮะจึงได้รับไปดูแลที่บ้านก่อน
แต่ผ่านมาสองวันแล้วยังไม่มีเจ้าของไม่มีใครเนี่ยติดต่อ
รับตัวกลับไปเลยไปฟังเสียงของกู้ภัยคนนี้ครับ
ครับขึ้นไปเชื่อมพี่อ๋อคือก็ตามเรามาเลย
เลยครับขึ้นไปแล้วมันจะกลัวเราหน่อยแล้วเราเข้าไปใกล้ๆมันก็เข้ามาหาเราอีกต้องการความช่วยเหลือเลย หมาหมาเพศผู้หรือเพศเมียนะ
แล้วอยากจะฝากถึงเจ้าของไงบ้างครับ ก็จะถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของมารับได้นะครับ เพราะเราก็ไปช่วยเหลือแล้ว เพราะหมามันหลงมาด้วยพี่ นะฮะซึ่งหากใครเป็นเจ้าของ

สามารถติดต่อไปได้นะฮะสุนัขพิษบูตัวนี้เป็น

ตามที่เห็นน้ำตาลน้ำตาลเทาๆหน่อยนะครับก็ติดต่อรับ
ได้เลยนะฮะนี่ที่เบอร์ที่ปรากฏให้บนหน้าจอนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก นะฮะตอนนี้เขาก็อยู่ที่กู้

ไม่รู้ว่าหลงมาหรือเจ้าของตั้งใจเอาไปปล่อยไปทิ้ง